คลิปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายทางโซเชียลนะครับ
วันนี้เราได้คำตอบจากสองฝั่งแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เป็นคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ตอนที่เดินไปในพื้นที่วัดแห่งหนึ่งแถวภาษีเจริญ
ค่ะ อ่าวัดแห่งนี้จะมีท่าน้ำนะมีท่าเรือเล็กเล็กอยู่นะครับ
พอเดินเข้าไปในวัดเนี่ยไปเจอพระรูปหนึ่งแล้วมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
ถึงขั้นพระเนี่ยเอาขวดน้ำเนี่ยเครื่องใส่โยมผู้หญิงเลยนะฮะ

เมื่อกี้เมื่อกี้ด่าใคร เมื่อกี้ด่าใคร
เอ้า เฮ้ย นี่พระปะเนี่ย ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา
เออ นี่พระปะเนี่ย ทำเขตนะ ทำไมเขตอะไรคะ เขตอะไร
คะ เขตอะไรคะ จบแล้วจบ เขตอะไร
นอกจากเสียงผู้หญิงในคลิปนะฮะจะมีเสียงผู้ชายอีกคนนึงนะครับ
นี่นะฮะ พระรูปนี้นะอยู่ด้านในนี่เครื่องปึ้งเข้าไป
แล้วมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
บางช่วงนี้มีคำหยาบอะไรพวกนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่พระปะเนี่ย
ก่อนที่คลิปนี้จะถูกเผยแพร่ไปทางโลกออนไลน์นะครับ
คือโพสต์นี้พอโพสต์ไปเนี่ยคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
โดยเฉพาะการก่อเหตุหรือว่าพฤติกรรมต่างของพระนะครับ
ว่าเออเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แต่ท่านเป็นพระท่านท่านจะทำแบบนี้ได้เหรอ นี่นะฮะ ผู้ที่โพสต์คลิปเนี่ย ค่ะ
เข้าไปตอบคำถามของคนที่เข้ามาสอบถามในคลิปนะฮะในเม้นต์นะครับ
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันต้องมีเรื่องราวต้นสายปลายเหตุสิ
อยู่ดีจะมาด่ากันอย่างนี้จะมาเครื่องขวดใส่กันแบบนี้ได้ยังไง
ผู้โพสต์ก็เลยตอบว่าขัดผลประโยชน์ บอกขัดผลประโยชน์นะครับ
วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
บอกใส่สบงแล้วส่งทะเลาะกับโยมคงจะทรงอะใส่สบงแล้วทรงทะเลาะกับโยม
สาเหตุจากอะไรเสียงผู้หญิงก็เหมือนกับยั่วอารมณ์พระเหลือเกิน
ส่วนพระคุณท่านเมื่อเป็นพระก็ต้องสำรวมให้มากที่สุด
วัดไหนหว่า วัดนี้มีท่าเรือนะฮะมีท่าน้ำอยู่นะครับอยู่แถวภาษีเจริญ
ตามข่าวบอกคือวัดปากน้ำภาษีเจริญเราลงพื้นที่ไปนะครับ
พบว่าวัดแห่งนี้มีท่าเรือนะฮะ อยู่ติดกับคลองแถวแถวฝั่งทนนะครับ
แต่จะเป็นท่าเรือที่เป็นท่าเรือมาขึ้นท่าตรงเนี้ย
โดยเฉพาะของวัดเขาไม่ใช่เป็นท่าสาธารณะที่คนจะมาขึ้นลงเรือนะฮะ
เป็นท่าของวัดเองเลยนะครับทุกผู้ชมครับ แต่มันก็จะมีป้ายนะฮะภาษาอะไรต่างอยู่
เห็นไหมภาษาจีนก็มีนะครับตรงนี้นะฮะ ก็นักท่องเที่ยวญาติโยม
ก็มาทำบุญที่วัดนี้เยอะนะครับ พระที่อยู่ในคลิปเนี่ยเราได้เจอนะครับ
แต่หลวงพี่รูปนี้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางพระผู้ใหญ่ในวัด
บอกว่าเดี๋ยวจะชี้แจงเองนะครับมีพระผู้ใหญ่ในวัดพาผู้สื่อข่าวของเราสำรวจ
พื้นที่เกิดเหตุตรงท่าเรือของวัดตรงนี้นะครับอยู่ติดกับคลองภาษีเจริญนะฮะ
แต่ก็ท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับแต่ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าไอ้เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มีคนบอกขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับท่าเรือ
มีนักท่องเที่ยวมาขึ้นเรือตรงนี้เพื่อจะเข้ามาทำบุญที่วัด
เรื่องนี้ขอยืนยันว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าทางวัด ไม่ได้ทำธุรกิจเรือนำเที่ยว
ไม่เคยอนุญาตให้ไกด์นำเที่ยวหรือคนนอกวัด ทำธุรกิจ เรือนำเที่ยว
หรือว่าเอาเรือรับส่งนักท่องเที่ยวมาขึ้นท่าที่วัด
แล้วมากราบไหว้มาทำบุญที่วัดอะไรอย่างนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะครับ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ก่อนหน้านี้วัดเนี่ยเปิดท่าเรือ เปิดตลอดนี่แบบนี้นะฮะ
ทำให้คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็ไปรับผู้โดยสารรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมาขึ้นท่าที่วัด
แล้วก็เข้ามาในวัดนะฮะมาทำบุญอะไรก็ว่ากันไป
แล้ววัดเนี่ยได้ปิดท่าเรือนะฮะก็เลยทำให้คนถ่ายคลิปที่ทำกิจการเรือนำเที่ยวไม่พอใจ
เพราะไม่สามารถนำคนมาทำบุญที่วัดได้
มาขึ้นท่าที่ท่าเรือของวัดไม่ได้ ก็เลยพยายามมาก่อกวนวัด
วันเกิดเหตุเนี่ยมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้

ครอบครัวเนี้ยเจ้าของคลิปเนี่ย
เขามาจากทางท่าน้ำวัดเดินมานะฮะเข้ามาในวัด
มากันสามคนพ่อแม่ลูกผ่านโรงครัว
แล้วมุ่งหน้าไปตรงจุด ที่เป็นเหมือนสาราจุดหนึ่งนะฮะ
ซึ่งมีพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยท่านอยู่ตรงนั้น
เหมือนกับเขาก็จะประจำกันตามจุดต่างใช่ไหม
โบสถ์ตามวิหารตามสาราให้ญาติโยมมาทำบุญ
คอยแนะนำอะไรต่างก็ว่ากันไปนะครับ
ซึ่งทางวัดบอกว่าไม่รู้ว่าเหมือนกับตั้งใจจะมาก่อกวนหรือเปล่า
เห็นท่าเรือไหมท่าเรือจะปิดนะ ใช่ค่ะ
แต่เขาเดินเลาะมาเดินเลาะมานะครับแล้วก็เข้าไปนะครับ
ซึ่งพระที่เครื่องขวดน้ำใส่คนในคลิปเนี่ย
ทางวัดบอกว่า พระรูปนี้ท่านก็มีอาการอาภาษณ์โรคเส้นเลือดในสมองตีบอยู่
ต้องฉันยาทุกวันทีนี้พอไปเจอการก่อกวนเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ก็เลยทำให้ฟิลขาดโมโหแล้วก็มีพฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นตามคลิป
ซึ่งพระผู้ใหญ่ในวัดก็ย้ำไปแล้วว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
ก็เป็นเพราะผู้ถ่ายคลิปไม่พอใจเนื่องจากเสียผลประโยชน์
ที่นำผู้โดยสารที่ทำกิจการเรือท่องเที่ยวเนี่ยมาขึ้นท่าเรือที่วัดไม่ได้
ก็เลยมาก่อกวนในวัดมาถ่ายคลิปวิดีโอตั้งใจจะมาอัดคลิป
ยั่วโมโหเพื่อทำลายชื่อเสียงของวัดนะฮะ
อันนี้ทางวัดชี้แจงแบบนี้นะฮะ แต่ท่านไม่ให้สัมภาษณ์ ท่านบอกขอให้เป็นข้อมูลแบบนี้ก็แล้วกันมีหลักฐานตรงนี้เห็นไหมเขาเดินเข้ามาแบบนี้ อ้าวทีนี้ลองฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะฮะ ใช่ค่ะ
เราก็ตามไปเจอผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางฝั่งของเธอเนี่ยเธอบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวแล้วก็ท่าเรือจริง
แต่มันไม่ใช่ว่าทางฝั่งเธอจะมาขึ้นอย่างเดียว
มันเป็นการแย่งนักท่องเที่ยวลงเรือ
ทางวัดเนี่ยทำพุทธพาณิชย์จริง มีท่าเรือเปิดรับนักท่องเที่ยวให้ขึ้นลงที่ท่าเรือตรงนั้นจริง
ถามว่าเอาแล้วมาปิดทำไมก็เพราะว่าทางวัดเนี่ยอยู่ดีเนี่ย
เขาก็ไปเอาเรือลักษณะเดียวแบบที่เธอมีเนี่ยมารับบริการนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
ทำแบบนี้อยู่อยู่ดีทางวัดมีเรือของวัดเอง
เพื่อรับนักท่องเที่ยวเนี่ยมาวัดเอง
ก่อนหน้านี้วัดเนี่ยเคยติดต่อขอซื้อเรือจากเธอ
เป็นเรือเล็กนะเพื่อนำไปประกอบกิจการล่องเรือ
รับนักท่องเที่ยวมาทำบุญที่วัดด้วย
พอเธอจะขายให้อยู่ดีวัดไม่เอา
แล้วไปซื้อเรือมาใช้เอง
แล้วก็มาปิดท่าเรือไม่ให้เรือเธอขึ้น
คือประหนึ่งว่าจะขึ้นได้ก็เฉพาะเรือของวัดเท่านั้น
มันก็เลยเนี่ยฮะมีปัญหาเกิดขึ้นที่เธอบอกเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์
ส่วนวันเกิดเหตุเธอบอกเธอไม่ได้ตั้งใจไปหาเรื่องนะ
เธอตั้งใจเดินไปในวัดเพื่อจะไปซื้อไอติม

เจอพระที่ปรากฏในคลิปเนี่ยไล่เลยด่าใส่ทันที
ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วยซ้ำ รับลูกค้าพานักท่องเที่ยวเพื่อถ่ายรูป
ปากน้ำเพราะตอนนี้เป็นแลนด์มาร์คใช่ไหมคะแล้วทางวัดเนี่ยเขาก็มีเรือเหมือนกันแล้วพระท่านก็จะเป็นคนคอยเรียก
คนลงเรือท่านเหมือนกัน อ่าแล้วเขาก็เหมือนกับว่าไม่ให้เราขึ้นไปข้างบนเพื่อเรียกลูกค้าแต่เราไม่ขึ้นวันนั้นที่ขึ้นไปก็คือว่าจะไปซื้อไอติมกินแต่พอเดินเข้าไปปุ๊บท่านก็ก็ด่าเลยพอด่าแล้วเอ้าด่าทำไมก็เลยจับกล้องมาแล้วก็เลยถ่าย
ก็เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งก็ข้อมูลก็ไม่ตรงกันนะฮะ
คุณผู้ชมครับแต่ก็นั่นแหละก็เป็นที่ที่ของวัดเขา
มันไม่ใช่ที่สาธารณะเป็นที่ของเอกชนของวัดเขานะครับ
เราก็ได้คลิปเสียงสนทนาระหว่าง แฟนของเจ้าของคลิปนะครับ
กับเสียงผู้ชายปลายสายที่บอกว่าเป็นตำรวจนะฮะ
ในเสียงสนทนาแฟนของเจ้าของคลิปเนี่ยได้คุยกับตำรวจนะครับ
ธรรมนองที่ว่าถูกวัดเนี่ยกลั่นแกล้งชาวบ้าน
แล้วก็กลุ่มธุรกิจเดินเรือมีการเรียกเก็บสวย
หากใครอยากพานักท่องเที่ยวมาลงเรือที่ท่าเรือของวัด

ผู้ชมครับ นี่ปิดปรับปรุงชั่วคราวนะท่าเรือของวัดนะฮะทางวัดบอกว่าเรื่องทั้งหมดเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยจบละอ่าจบลงนะฮะทั้งสองฝ่าย ไม่มีใคร
ติดใจจะแจ้งความดำเนินคดีอะไรกัน ท่าน้ำ ที่บอกว่าเป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทางวัดยืนยันว่ามันคือท่าน้ำของวัด
จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวเพื่อมาให้อาหารปลาปล่อยปลาทำบุญที่ริมท่าน้ำเท่านั้น
ไม่ได้เปิดเป็นบริการแบบโป๊ะเรือให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาขึ้นเรือลงเรือตรงนี้ ค่ะ
เนื่องจากมันไม่เหมือนท่าเทียบเรือปกติโป๊ะเรือของวัดไม่มีทุ่นลอยน้ำมันเสี่ยงอันตราย
ก็เลยต้องปิดแล้วก็กั้นเอาไว้อย่างนี้นะฮะเพื่อให้เขาแค่มาให้อาหารปลาเท่านั้นนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับนี่ติลงพื้นที่ไปนะฮะ จากนี้ไปเออจะทำยังไง
เพราะเขาบอกเขามีกลุ่มเรือนำเที่ยวบริการนักท่องเที่ยวเขาก็จะล่องเรือใช่ไหม
แวะวัดทำบุญนี่นะฮะ ทางวัดบอกว่ากลุ่มเรือที่ทำธุรกิจรับนักท่องเที่ยว
ท่านก็สามารถไปใช้ท่าเรือภาษีเจริญของกรทมได้
มีท่าเรือของกรทมอยู่ แล้วนักท่องเที่ยวจะเดินมาทำบุญที่วัดก็เดินมา
อ่าส่วนทางวัดเนี่ยไม่ได้เปิดให้เป็นท่าเรือรับส่งนักท่องเที่ยว อ่า ค่ะ
นี่ติไปตามเรื่องมาก็จบลงด้วยประการรัชนีนะฮะ ก็น่าจะเข้าใจตรงกัน